คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งจังหวัดที่คาดว่าก็จะได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนปลาบึก
นั่นก็คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แม้ว่าตอนนี้เนี่ยพายุลูกนี้อาจจะไม่ได้เคลื่อนที่เข้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยตรงนะคะ
แต่ตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยมีการตั้งศูนย์บัญชาการเพื่อเตรียมรับมือกับพายุลูกนี้แล้วนะคะ
ส่วนวันนี้ท้องฟ้าที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มืดครึ้มตลอดทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็มีกระแสลมแรงด้วยนะคะ
นี่คือบรรยากาศคลื่นลมในทะเลอ่าวประจวบเทศ
เขตเทศบาลเมืองประจวบคิริคัน
ภายหลังพายุปลาบึกเคลื่อนเข้าฝั่งอ่าวไทย
โดยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะมีการประเมินสถานการณ์ว่า
พายุโซนร้อนปลาบึกจะเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวนในวันนี้
พบว่าอุณหภูมิที่จังหวัดประจวบคิริคัน
หนาวเย็นลงอุณหภูมิลดต่ำลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
ท้องฟ้ามืดคลึ้มค่ะมีกระแสลมแรง
ส่วนคลื่นลมในทะเลมีความรุนแรงขึ้นเล็กน้อย
พบว่าระดับน้ำสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ทำให้คลื่นซัดเข้าหาฝั่งกระแทกเขื่อนกั้นคลื่นหน้าอ่าวประจวบ
บางช่วงปริมาณน้ำมันล้นข้ามสรรเขื่อน
เข้ามายังถนนเลียบเขตชายทะเลด้วยนะคะ
ขณะที่เรือประมงขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่
บางส่วนนำเรือมาจอดหลบคลื่นในทะเลตามแนวเขาตา ม่องหลาย
แล้วก็เขาล้อมหมวกรวมถึงเข้าจอดหลบตามแนวคลองต่างด้วย
ตามคำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา
ประเมินว่าอิทธิพลของพายุปลาปึก
จะส่งผลกระทบที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วย
นอกจากจะทำให้ฝนตกหนักแล้วนะคะยังมีคลื่นลมแรงความสูงสักประมาณ สี่ถึงห้า เมตร
นายพันลบสิงหาเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ตอนนี้ได้ตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์แล้ว
ที่ชั้นสามสารากลางจังหวัดประจวบคิริขันธ์
แล้วก็มีการตั้งศูนย์บัญชาการส่วนหน้าที่โรงเรียนบางสะพานวิทยาคมอำเภอบางสะพานค่ะ
โดยมีนายพิรมนินทยารองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์
ทั้งนี้นะคะได้สั่งให้เครื่องจักรทุกชนิดเช่นเครื่องสูบน้ำ
เรือท้องแบนรถแบ็คโฮลรถสูบน้ำระยะไกลรถไฟส่องสว่าง
และรถลำเลียงผู้ประสบภัยลงพื้นที่ไปเตรียมพร้อม
ศูนย์บัญชาการส่วนหน้าโรงเรียนบางสะพานวิทยาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนเครื่องจักรแล้วก็กำลังพลจาก
ศูนย์ปภเขตปราจีนบุรีเข้ามาช่วยเหลือสมทบอีกแรงหนึ่งด้วยค่ะ